สวัสดีครับ

จะตัดสินอนาคตของครอบครัวของคุณตาลงจากจังหวัดสุพรรณบุรี
ว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่
เรามาลุ้นเป็นกำลังใจไปพร้อมกันนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา

จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้
นัสจำนวนสี่ตู้เช่นถ้าตอบถูกหนึ่งข้อได้สิทธิ์เลือกกุญแจหนึ่งดอก
ถ้าตอบถูกสี่ข้อก็ได้สิทธิ์เลือกกุญแจทั้งหมดสี่ดอกเอากลับไปเลยครับ
กุญแจแต่ละดอกนั้นจะสามารถไขกุญแจที่เป็นคู่ของมันได้เท่านั้น
เลือกไขให้ถูกภายในเวลาที่เรากำหนดแล้วรับโบนัสหลังตู้กลับบ้านไปเลยครับ
ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้จะประกอบไปด้วยโบนัสหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้
บาทสองตู้และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้ทั้งคุณตาคุณยายและเด็กน้อยไม่ผิดหวังแน่ครับ

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยเรื่องแรก
จากเรื่องภาษาไทยป๕ครับ

ก็จะไปช่วยตาปาดหน้าเห็ดที่โรงเพาะเห็ดค่ะ
ที่หนูปาดหน้าเห็ดเป็นเพราะยายสอนค่ะ
ให้ฉีดแอลกอฮอล์ใส่ช้อน
แล้วก็ปาดที่มันดำๆ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ข้อความใดมีโครงสร้างประโยค
เช่นเดียวกับเด็กหนุ่มอุ้มแมวดำ
ตอบข้อที่หนึ่งค่ะ ปลาใหญ่กินปลาเล็กค่ะ

แต่ละข้อมีผลกับเงินหนึ่งล้านบาท

ถูกครับ ต้นข้าวทำไปได้แล้วนะครับข้อแรก

มีโครงสร้างประโยคเช่นเดียวกับเด็กหนุ่มอุ้มแมวดำนะฮะ
จะมีประธานมีกิริยามีกรรม

ครอบครัวของคุณตาลงจากจังหวัดสุพรรณบุรีได้รับทุนต่อชีวิตอยู่ที่
บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ก็จะสะสมกันไปอย่างนี้เรื่อยนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
จากเรื่องพุทธล้อเหล็กครับ
ชีวิตครอบครัวของลุงก็ประสบปัญหา
ไม่มีรายได้ ลุงไปรับจ้างทำงานที่ไหนก็ไม่ได้
เพราะเขาสั่งให้หยุด เมื่อเกิดวิกฤตเราก็ต้องดิ้นรนต่อไป
เพื่อความอยู่รอดและหลานอีกห้าชีวิต
มีงานอะไรลุงทำหมดถ้าลุงมีเงินสักก้อนหนึ่ง
ลุงก็จะขยายโรงเห็ดมาทำเห็ดเพิ่มเพื่อมีรายได้เพิ่ม

พุทธล้อเหล็กสามารถเอาชนะนักมวยคนใด
ในการขึ้นชกครั้งแรกที่สนามมวยลุมพินี

สิริณรงค์ศักดิ์ธานิธานิน

โหอยากเห็นตอนเชียร์มวยจริงเลยอะ

กำลังยังดีอยู่เลยอะ แล้ว จริงด้วยคุณตานี่ นะ ความจำก็เป็นเลิศนะฮะยิง ขอยิงถูกเหรอไม่แตะ เลย
พุทธล้อเหล็กนะครับสามารถเอาชนะสิรินรงศักดิ์ธานินในการขึ้นชกครั้งแรกที่สนามมวยรุมพินี
เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสิบสอง ครับ
ครอบครัวของคุณตาลงจากจังหวัดสุพรรณบุรีทำไปได้แล้วครึ่งทางสองข้อนะครับคุณผู้ชม
รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
เอาละครับครึ่งทางผ่านไปแล้วเพราะฉะนั้นครึ่งทางหลังนี้
ถ้าไม่พลาดหนึ่งแสนบาทรออยู่ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง
เห็ดกรอบแปรรูปครับ ตอนนี้เราจะเริ่มเพาะเห็ดฟาง
แต่ก็ยังไม่เป็นเท่าไหร่เราเพิ่งจะมือใหม่เพิ่งจะหัด
พอเห็ดนี้วันวันหนึ่งเราก็ได้ไม่ค่อยมากก็ร้อยห้าสิบ
หรือก็ หกสิบบาทเราก็พอกินไปไปวันๆหนึ่งกับลูกๆหลานๆเรา
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือบรรจุเห็ดทอดกรอบปรุงรสสามรส
จำนวนสิบห้าถ้วยภายในเวลาสามนาทีหนูฉีกเลยลูกสละสละ
เออเออเออแปะ เป๋า
สาม เต คุณยายต้อยทำได้หรือไม่ได้ครับ ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ ทำได้ทำได้ทำได้
ทีครับก็ต้องชื่นชมอีกทำเต็มที่แล้วนะลูกเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรนะเพิ่งพลาดไปข้อเดียวนะฮะคุณผู้ชมครับครอบครัวของตาลงจากสุพรรณบุรีได้รับทุนสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทกุญแจต่อชีวิตสองดอก มาลุ้นกันต่อเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับจากเรื่องบ้านของเราครับ ยายเพิ่งจะหัดเพาะเห็ดใหม่ๆค่ะยายกับตาหนูก็ให้หนูช่วยค้นหาใน YouTube ศึกษาดูวิธีการทำ
แล้วก็ช่วยกันทำทีละน้อยทีละน้อยค่ะ
ถ้ามันดีก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ
หนูก็ช่วยตากับยายตัดโคนเห็ดแพ็คเห็ดไปขายที่ตลาดค่ะ

ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี
ที่ปรากฏอยู่ในใบประกาศเกียรติคุณใบนี้

ตัวเลือกที่สามค่ะ นายสาโรจน์ คัชมาตย์

กถูกถูกถูกหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสน
แสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสน

เพราะว่าตัวเลือกที่ถูกต้องก็คือ
นายชาญชัยสุนทรมัตนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ทำไปได้เต็มที่เลย
แล้วก็ช่วยกันทั้งครอบครัวนะครับสองข้อ
ครอบครัวของคุณตาลงจากสุพรรณบุรีได้รับทุนต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
และกุญแจต่อชีวิตอีกสองดอก
ตอนนี้ครอบครัวของเรานะฮะมีสิทธิ์เลือกกุญแจ
แล้วก็ไขโบนัสหลังตู้ได้สองตู้เพราะได้กุญแจสองดอก
กุญแจดอกที่หนึ่งจะส่งใครขึ้นมาเลือกครับ

อีกหนึ่งดอกใครจะขึ้นมาเลือกครับ
ใช่

เลือกได้สองดอกเพราะฉะนั้นเล็งเอาไว้เลยว่า
คุณตาจะเลือกกุญแจดอกไหน
ผมขอให้ตาโชคดีนะครับ
กุญแจดอกที่หนึ่งที่ตาจะเลือก

ขอให้ไขเพียงครั้งเดียวแล้วออกเลยนะครับ
เพื่อที่จะได้ไม่กดดันในดอกที่สอง
กุญแจแต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นนะครับ

สองดอกรวมกันเป็นสี่สิบวินาที

จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
มาดูอีกหนึ่งตู้นะครับ ว่าหลังตู้โบนัส
หมายเลขสองจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
มาดูตู้ที่เหลือกันนะฮะมาดูตู้ที่เหลือกันนะครับ
โบนัสหลังตู้ที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือ ห้าพันบาทนะครับ
อีกหนึ่งตู้ที่เหลือนะครับโบนัสก็คือ ห้าพัน บาทครับ
ครอบครัวของคุณตาลงนะครับจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับคุณผู้ชม
ได้รับทุนไปต่อชีวิตวันนี้ทั้งสิ้น สองหมื่นบาท
พร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
ตาเป็นไงบ้างครับบอกความรู้สึกหน่อย
ดีใจมากครับที่ได้มีทุนตรงนี้ เพื่อต่อยอดในวันหน้าครับ
ตาอยากให้กำลังใจอะไรเชิญเลยครับคุณตา ก็อยากจะฝาก พ่อ
แม่พี่น้องที่ ต่อสู้ชีวิตอย่าท้อแท้
วันนี้เราล้มเราก็สามารถลุกขึ้นมา ต่อสู้ใหม่ได้
เราค่อยๆเดินไปเรื่อยๆแล้ว

การเดินขามันจะแข็งขึ้นแข็งขึ้นมันก็จะเก่งขึ้น
เปรียบเสมือนการต่อสู้ชีวิตเพื่อหารายได้มาเลี้ยงครอบครัว

คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าวิกฤตจะร้ายแรงจนพร้อมที่จะผลัก
ให้ชีวิตของเราล้มลงทุกวินาทีแต่ถ้าทุกคนในครอบครัว
ที่มีหัวใจที่แข็งแกร่งขยันสู้และอดทน
ผมเชื่อครับว่าเราทุกคนจะผ่านวิกฤตอันเลวร้ายนี้ไปได้อย่างแน่นอน
หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าครอบครัวของคุณตาลง
จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมอีกหลายครอบครัว
ได้มีพลังลุกขึ้นสู้จนวิกฤตนี้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
พบกับผมและโจทย์คำถามเพียงสี่ข้อได้ใหม่ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
พ่อผมทำงานก่อสร้าง
งานแต่ก่อนมีทุกวันเลยค่ะ จะหยุดแค่วันอาทิตย์วันเดียว
ตั้งแต่เกิดโรคโควิดพ่อกับแม่ผมก็แทบไม่มีงานแล้วก็ไม่มีรายได้ครับ
โชคดีที่ผมกับน้องเลิฟไปร้องเพลงเปิดหมวกหาเงินได้ครับ
บรรจุวุ้นใส่กล่องภายในเวลาสามนาทีนะครับ
ได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ได้ได้ได้
โบนัสเท่าไร